เป็นประเด็นต่อเนื่องจากเรื่องของกระแสของการเอาน้ำปัสสาวะไปใช้ประโยชน์
ในการรักษาโรคเพราะว่ามีหมอแหลปแพนด้าเขาไปโพสต์ข้อความและคลิป
ชี้แจงว่าน้ำปัสสาวะนั้นแร่ธาตุมันน้อย
แล้วก็มีคุณครูคนหนึ่งไปโพสต์ต่อเอาไว้บอกว่าเป็นครูปฐม
เขามีการแอบผสมปัสสาวะให้เด็กกินแทนยาเพราะเด็กไม่สบาย
สิบนาทีหายเลยเนี่ยคุณครูเป็นคนโพสต์เอง
เนื้อหาใจความเขาบอกว่าเราเป็นครูสอนเด็กประถมต้นค่ะ
เราทำน้ำปัสสาวะกลั่นสมุนไพรนำไปไว้ประจำที่โรงเรียน
เวลาเด็กไม่สบายเขาจะมาขอยากับเรา
เราไม่ใช่ฝ่ายพยาบาลไม่มียา
เราก็เลยเอาน้ำปัสสาวะกลั่นให้เด็กผสมกินครึ่งส่วน

บางคนเป็นไข้ตัวร้อนปรากฏว่าหลังจากกินยาวิเศษของคุณครูไป
หายใน สามสิบ นาที
ทดลองมากับเด็กเกือบสามสิบคนได้ผลทุกคน
เราจะบอกกับเด็กว่ามันคือน้ำมนต์ที่มาจากวัด

คุณครูโพสต์แบบนี้ในเฟซบุ๊คของหมอแหลปแพนด้า
แล้วคนที่เขาเห็นเขาบอกเฮ้ยครูจริงหรือเปล่า

แล้วเด็กกินสามสิบคนโรงเรียนไหนเนี่ย

เออนะฮะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่เลยครับ
โรงเรียนนี้อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

นี่คุณครูต้องขออนุญาตเบอร์หน้าหน่อยนะ

คือเขาบอกว่าน้ำที่เขาผสมกิน
เป็นน้ำสมุนไพรสี่อย่าง
มีใบเตยใบย่านางอ่อมแซ่บ
แล้วก็ใบผงชุรส

ฮะแล้วก็เขาบอกว่ามีเจ้าที่ฝ่ายกฎหมาย นะบอกว่าสิ่งที่เธอเอาไปให้กับเด็กกินนั้นเนี่ยเป็นเพียงน้ำสมุนไพรสกัดเท่านั้นไม่ได้มีการผสมน้ำปัสสาวะลงไปที่พิมพ์แบบนั้นคุณครูบอกว่าคุณครูรู้เท่าไม่ถึงการแต่ ย้ำว่าเป็นคุณครู คุณครูบอกว่าคุณครูเองรู้เท่าไครู ครูอายุเท่าไหร่นะคะม่ถึงการก็เลยพิมพ์แบบนั้นลงไปเอาไปฟังเสียงคุณครูฮะ ก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ขียนไปก็เขียนแบบ ในกลุ่มของหมอเขียวเนาะเราก็ไม่ใช่คนเก่งเล่นเฟซเล่นไลน์ที่จะไปโพสต์อันนั้นอันนี้ก็เห็นเขาโพสต์อันนี้มาแล้วก็คุยกับเขาไปเราเออเราก็คุยไปตามธรรมดาเราไม่คิดว่ามันจะออกไปไกลแต่จริงๆในความเป็นจริงเราก็มีวิจารณญาณในความเป็นครู เราก็รู้อะไรควรไม่ควรเออ เราไม่ได้เอาอย่างนั้นมาให้เด็กกินจริงๆหรอกก็ฝากผู้ปกครองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฉี่หรอกค่ะมันเป็น

แล้วคุณครูจะโพสต์ทำไม เออถ้าคุณครูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงอะไร แบบนี้นะ นะทางด้านของนายสนองสุดสะอาดเป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสามต้นสังกัดของคุณครูคนนี้ นะฮะบอกว่าหลังจากทราบเรื่องว่าโซเชียลมีการแชร์ข้อความนี้ไปก็เรียกผ เออ บอกไม่ได้เอาให้เด็กกินจริงๆอะ
กับคุณครูคนนี้มาชี้แจง คุณครูก็บอกว่าเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรและการรักษาโรคมาจากชมรมแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย คุ้นคุ้นไหม แพทย์วิถีธรรมมีประธานก็คือหมอเขียว
หมอเขียวเขาเป็นประธานชมรมนี้แล้ว
ชมรมนี้เขาจะกินน้ำปัสสาวะแทนการรักษาโรคต่าง

นี่คือหมอเขียวอยู่ชมรมนี้คือแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวเมื่อเรียนรู้ก็ทำขึ้นมาใช้เองแล้วใช้กับนักเรียน
อันนี้เราไม่มั่นใจเลยเพราะว่าคนที่อยู่ชมรมนี้เขาจะดื่มน้ำปัสสาวะกันในการรักษาโรคนะครับ
คุณครูยืนยันว่าไม่มีการผสมน้ำปัสสาวะอย่างไรก็ตามให้เด็กไปกิน
แต่ว่าก็จะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็สั่งห้ามเอาน้ำอะไรก็ตามให้เด็กกินอีกต่อไปนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าคุณครูเขาจะผสมจริงหรือไม่หรือว่าเป็นแค่การแบบกล่าวอ้างไป
เพราะคุณครูเขาอยู่ชมรมเดียวกันกับหมอเขียวไง